ถ้าวันนี้นะครับหยุดอยู่ที่เท่านี้

คะแนนไม่ได้เป็นใจกับคุณพิ ธาแล้วล่ะ ใช่
มันจะไปยังไงต่อครับมันจะไปยังไงต่อครับ
ถ้าคะแนนผมว่าคะแนนคงจะเกินกว่าที่รัฐบาลมีเสียงได้สัก
น่าจะประมาณนั้นครับคือตอนนี้เนี่ยถ้าลองบวกดูนะครับ
หนึ่งร้อยสิบห้า ของสวนะฮะ
บวกกับ สิบเก้า ที่ไม่เห็นชอบนะครับ
แล้วก็บวกกับสิบเนี่ยที่เห็นชอบ
แล้วถ้าองค์ประชุมสววันนี้๑เก้าสิบกว่า

เพราะฉะนั้นก็โอกาสจะยาก

ไม่ต้อง ดูเพราะสสก็ไม่น่าจะแตกแถวอะไรกันมาก ครับ

เหมือนชาติไทยพัฒนาอะไรแตกแถวนิดหน่อยเมื่อกี้

ก็คือถ้าตัวเลขสวได้มา

ผมเข้าใจว่าบรรดาสว

ว่า ไม่ควรจะเสนอชื่อคนเดิมมาโหวตรอบสอง

แต่ผมเชื่อว่าประธานก็คงจะใช้อำนาจประธาน

แต่ถ้าโหวตรอบสองยังด๊อกแก๊กอยู่เท่าเดิม

เอาแล้วก็อาจจะไม่มีเอ้าขยับขึ้นไปแค่ สี่ห้า คน

แสดงว่าคราวนี้สวคงจะไม่ยอมแล้ว

คือเมื่อกี้ที่คุณเบิร์ตถามกับอาจารย์สุภาพพูดถึง
เรื่องว่าจะโหวตรอบสองอันนี้น่าสนใจมาก
เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีคนจุดประเด็นแล้วนะ

จะเป็นการเสนอยัตติซ้ำไหม
เพราะในข้อบังคับการประชุมเนี่ยเขียนเอาไว้ว่า

จะไม่สามารถมาพิจารณาได้อีกในสมัยประชุมเดียวกัน

คือถ้าพูดง่ายต้องรอไปอีกห้าเดือน

ตรงนี้เราต้องมาดูนิยามความหมายว่ายัตติคืออะไร

ญัตติคือข้อเสนอใดๆ ที่มีความมุ่งหมายให้สภาลงมติ
ชี้ขาดว่าจะให้ปฏิบัติหรือดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไป
คือผมเห็นด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยคือความหมายญัตติ
แต่ในกรณีการเลือกนายกไม่ใช่นะครับ
การเลือกนายกคือการปฏิบัติตามรัฐมนูลครับ
คือการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยห้า

หลังเลือกตั้งแล้วให้เปิดประชุมเปิดประชุมแล้วนำมาสู่การเลือกนายก

เพื่อที่จะไม่เสนอชื่อคุณพิธาเข้าใหม่อีกรอบ
คือเป็นอำนาจของประธานสภาโดยตรง
เมื่อวานเนี่ยนักข่าวถามรองวิศนุ
รองวิศนุบอกว่าถ้าจะเลื่อนนะเลื่อนได้แต่อย่านาน

เรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยอำนาจประธาน ห้าร้อยหกสิบ

แต่ว่าตัวประธานเองก็คงจะเห็นว่า
ถ้ามันไม่ขยับขึ้นมาเลยเลือกแล้วเลือกอีก
ประธานก็จะรู้สึกว่าไม่สมควรที่จะทำอย่างนั้น
ประธานก็จะเห็นว่าไม่สมควรที่ จะทำอย่างนั้นงดออกเสียงครับ

ครั้งที่สองเพิ่มขึ้นมาอีกสิบห้าเป็นยี่สิบห้า

ถ้าสมมุติว่าเกิดเปลี่ยนใจในหมู่สวถึงขนาดนั้นนะ

ตัวประธานเองถึงแม้ว่า
จะได้รับ สัญญาณ มา ในตอนที่ท่าน จะได้เป็น ประธานห้าร้อยเจ็ด สิบเอ็ดพลเอก
ว่าให้ใช้ความสามารถอย่างสุดความ สามารถ สุดความ สามารถครับ อ่า
แต่ว่าถ้าเห็นตัวเลขแล้วมันไม่ไหว
มันไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนสูตร ค่ะ